เอามาดูเหตุการณ์ที่พัทธลุงนะครับเป็นเรื่องของสุนัขไปกัดไก่ชน
อืมทีนี้เจ้าของไก่ชนเนี่ยเขาเป็นนุ่มวัยยี่สิบปี
โอ้โหเขาบอกว่าไก่ชนตัวนี้รักมาก ก็เลยแค้นมากนะครับ ค่ะ
ที่สุนัขของช่างเฟอร์นิเจอร์มากัดไก่ชนเขาตายนะครับ
อ่าก็เลยเอาปืนไปยิงซะนะคือเจ้าของสุนัขเนี่ย
ทีแรกบาดเจ็บสาหัสตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับค่ะ
ท่านผู้ชมครับคนก่อเหตุพอก่อเหตุแล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นะฮะอ่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ใสในขัน พื้นที่หมู่เจ็ดตะมนต์ควนขนุนอำเภอเขาชัยสนนะฮะ
พัทธลุง จุดเกิดเหตุก็เป็น กลางสวนนะฮะ
เป็นสวนยางพาราแล้วที่บ้านหลังนี้เขาทำเฟอร์นิ
ด้วยมีรอยเลือดหยดเป็นทางเลยนะครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับคนที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสคือนายวสันต์ปัญญาดีอายุสี่สิบเก้าปีเป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมเข้าที่โหนกแก้มขวาไหล่ขวาและหน้าท้องรวมสามนัดบาดเจ็บสาหัสล่าสุดเสียชีวิตแล้วนะครับ
คนก่อเหตุชื่อว่านายพระอายุยี่สิบเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ทราบชื่อกับนามสกุลจริง
เมื่อสามวันก่อนเนี่ยสุนัขของนายวสันต์ผู้ตาย ที่อยู่บ้านใกล้กันกับในพระผู้ต้องหา
สุนัขของนายวสัน ไปกัดไก่ชนของนายพระเป็นไก่ชนที่แบบโอ้โหตัวรักตัวโปรดนะครับ
กัดตายไปตัวหนึ่ง ในพระไม่พอใจมากนะ แล้วทั้งคู่ ก็สามารถตกลงเรื่องค่าชดใช้ค่าเสียหายกันได้แล้วนะ
ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกันก็ดูเหมือนกับไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่เช้าวันนี้ นายวสัน ไปทำเฟอร์นิเจอร์ ที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยฮะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านอีกคนนึงชื่อว่านายโจ
แล้วในพระ เขาก็มานั่งเล่นที่บ้านหลังนี้ด้วยนะครับ ระหว่างนั้นนายวสันต์ที่อายุสี่สิบเก้าแล้วนะครับ
ส่วนในพระเนี่ยเพิ่งอายุยี่สิบยังเป็นนุ่มอยู่เนี่ยนะ ในพระก็ เหมือนกับสั่งสอน
นายวสันก็สั่งสอนในพระต่อหน้าเพื่อน เขาไปทำโปรซีเจอร์ที่บ้านเพื่อนของนายพระ
ว่าเออทำไมไม่ทำงานทำการหาเลี้ยงตัวเองมั่งโตแล้วอายุยี่สิบแล้วอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ตามข่าวบอกว่าใช้คำพูดค่อนข้างรุนแรงหน่อยนะครับก็เลยมีปากเสียงกับนายพระ
ทำให้นายพระไม่พอใจนะครับแล้วไปบวกกับเมื่อสามวันก่อนนะฮะ
นายวสันเนี่ยหมาของนายวสันเพิ่งไปกัดไก่ชนของนายพระด้วย
ทีนี้ก็เลยเป็นสองแรงบวกฮะ มีทุนเดิมอยู่ด้วยก็เลยยิ่งโมโหใหญ่
เถียงกันอย่างรุนแรง แล้วในพระคนก่อเหตุนะครับ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ ออกจากบ้านหลังเกิดเหตุ
นายวสันก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปซื้อน้ำแข็งที่ร้านขายของชำในหมู่บ้าน
ซื้อน้ำแข็งเสร็จนายวสัน ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
มาทำเฟอร์นิเจอร์ต่อขณะเลี้ยวรถที่ถนนหน้าบ้าน
นายพระขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาแล้วใช้ปืนยิงใส่สามนัดฮะ
จนบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วนายพระก็หลบหนีไป
นี่ครับกระสุนเข้าที่โหนกแก้มด้านขวาหนึ่งนัดไหล่ขวาหนึ่งนัด
หน้าท้องอีกหนึ่งนัดรวมสามนัดนะครับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตำรวจสพเขาชายสนกำลังเร่งติดตามตัวในพระคนก่อเหตุอยู่นะครับ
หลังจากยิงเขาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลย